ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะประชาชนค่ะทยอยเดินทางมารวมตัวกันที่บริเวณสวนลุมพินีนะคะ
เพื่อรอเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีค่ะ
ขณะที่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะได้เดินทางมาที่จุดนี้ด้วยก็คือสวนลุมพินีนะคะ
เพื่อที่จะรอเฝ้ารับเสด็จและได้มีการพูดถึง
เป็นการฝากถึงแล้วกันนะคะคำพูดเนี่ยลักษณะเป็นการฝากถึงกลุ่มที่จะชุมนุมกันอยู่ในช่วงเวลานี้
ก็คือคณะราษฎรหกสิบสามเนี่ยนะคะบอกว่าให้กลับตัวกลับใจได้
แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยหยุดการกระทำนั้นซะ
นี่คือคำฝากเตือนของคุณบินบรือฤทธิ์
เอามาดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะสำหรับกลุ่มที่เดินทางไปรวมตัวกันเนี่ยนะคะ
ที่สวนลุมพินีคือกลุ่มประชาชนปกป้องสถาบัน
และกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันค่ะสวมเสื้อเหลืองมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
บริเวณเต็นต์รับรองที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
ตำรวจและทหารได้จัดเตรียมไว้สำหรับประชาชนที่มาเฝ้ารอรับ
เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ณพระบรมราชานุสรณ์สวนลุมพินีในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ในการรวมตัวกันครั้งนี้นะคะคุณบินบรือฤทธิ์ค่ะ
นักแสดงชื่อดังใส่เสื้อสีชมพูมานะคะมาร่วมกิจกรรมรับเสด็จ
โดยคุณบินได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าวันนี้
ตั้งใจนำทีมงานและเป็นแม่ทัพในการเฝ้ารับเสด็จ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงออกถึงความปกป้องสถาบัน
และหากเสด็จพระราชดำเนินไปที่ไหน
ถ้าเป็นไปได้ก็จะเดินทางไปเฝ้ารับเสด็จทุกที่
อย่างไรก็ตามอยากฝากถึงกลุ่มคณะรัศดรนะคะ

อยากให้หยุดการแสดงออกถึงการจาบจ้วงสถาบันอันเป็นที่รักของชาวไทยค่ะ
ฟังเสียงคุณบินค่ะ แต่การที่จะ ล่วงละเมิดนะครับหรือว่าในการที่จะทำให้คนไทย
หลายล้านคนเนี่ยไม่สบายใจ นะครับในการจาบจ้วงในการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าโกรธแค้นรู้สึกว่า เสียใจรู้สึกอะไรเนี่ยว่าเลิกทำเถอะครับนะยังไงแล้วก็คนไทยด้วยกันพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วแล้วมันทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยจบเรียบร้อยเนี่ย
มันก็คือคนไทยเราต้องกลับมา
ยังกลับมาต้องคุยกันยังกลับมาต้องกินข้าว
ยังกลับมาต้องดูหนังฟังเพลงในประเทศไทยอยู่ด้วยกันตลอดไปอีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันจะไม่สายเกินไปนะครับที่ที่จะหยุดในการกระทำแบบนี้นะครับ และช่วงเวลานี้นะคะกลุ่ม
ประชาชนปกป้องสถาบันและกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันเป็นช่วงเวลาของการเตรียมความพร้อมนะคะนอกจากพร้อมแรกก็คือการสวมเสื้อสีเหลืองแล้วเนี่ยนะคะตอน
ช่วงนี้เขามีการจัดระเบียบแถวกันแล้วนะคะ แล้วก็นั่งโบกธงชาติและธงสัญลักษณ์พร้อมถือพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อเฝ้ารอรับเสด็จค่ะ